ออนไลน์มีการแชร์ภาพที่เรียกรอยยิ้มสำหรับทุกคนที่พบเห็นนะครับ
เป็นภาพของตำรวจหุ่นอวบอ้วนที่มาออกกำลังกายเพื่อลดพุงลดน้ำหนักกันนะครับ
ภารกิจตามหลักสูตรที่ตำรวจจัดขึ้นมาในครั้งนี้เพื่ออะไรเจาะประเด็นจากรายงานครับ
สอง สามสี่แปด เก้า
ภาพการออกกำลังกายของตำรวจที่ท้าแสงแดดและมุ่งมั่นขันแข็งและตั้งใจกันสุดๆ
เรียกรอยยิ้มจากชาวโซเชียลได้เป็นอย่างมาก ภาพนี้ถูกเผยแพร่โดย เฟซบุ๊กแฟนเพจข่าวตำรวจ
หลังภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
บางส่วนมองว่าเป็นภาพน่ารักที่ตำรวจน้ำหนักเกินตั้งใจจะลดน้ำหนัก
ขณะที่บางส่วนมองว่าการออกกำลังกายกลางแดดจ้าขนาดนี้จะส่งผลเสียกับร่างกายหรือไม่
ส่วนที่เห็นนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการฝึกในโครงการปรับบุคลิกภาพของตำรวจภาคสองที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสองจังหวัดชลบุรี
ซึ่งร้อยตำรวจโทอำพลอโสโกรองสารวัตรป้องกันปราบปรามครูฝึกระบุว่า
โครงการดังกล่าวมีมานานแล้ว โดยจะคัดตำรวจที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ปกติ มาเข้าคอร์สลดน้ำหนัก
ทั้งการออกกำลังกายและกิจกรรมอื่นเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน
ซึ่งนอกจากออกกำลังกายแล้วต้องควบคุมน้ำหนักควบคู่กันไปด้วย
ที่หุ่นดูไม่ firm นะครับดูอ้วนเกินไปค่า บี เอ็ม ไอ เขาสูงมากนะฮะ
เราก็เอาเข้ามาปรับบุคลิกภาพโดยการเข้าคอร์สนะครับลดความอ้วนนะครับ
เป็นการฟิตเน็ตไปประกอบกับการควบคุมอาหารครับผมเราไม่ให้เขาทานแป้งมากจนเกินไป
สองก็คือเราจะมีผลไม้มาประกอบในช่วงเย็นนะครับเป็นผักพืชผักนะฮะบาง
มื้อเราก็จะใส่ในเรื่องของพวกโปรตีนเข้าไปเสริมเพราะว่าคนเราถ้าไม่ได้ทานอะไรที่แบบ
มันมันเกี่ยวกับการบำรุงร่างกายเนี่ยมันก็จะโหย
ด้านนายตำรวจที่เข้าโครงการนี้เปิดเผยว่าตอนแรกที่มาฝึกก็อาจจะเหนื่อยหน่อย
แต่พอร่างกายปรับตัวได้แล้วทุกอย่างก็สบายขึ้นโดยส่วนตัวเข้าคอร์สตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม
จนถึงวันนี้ก็รวมประมาณ สอง อาทิตย์ สามารถลดน้ำหนักไปได้แล้วถึง เจ็ด กิโลกรัม
ชุดทำงานที่เคยใส่ก็ไม่อึดอัดเหมือนแต่ก่อน ตอนแรกๆก็รู้สึกว่าหนักครับ
แต่พออยู่มาตอนนี้ก็สิบสี่วันนะครับก็เหมือนร่างกายมันปรับตัวครับโอเค
เข้ามาวันที่หนึ่งก็แปดสิบสามครับ ตอนนี้เจ็ดสิบหกครับ
ครับ ผมคิดว่าโครงการนี้มันช่วยให้เรายังไงบ้างมันมีข้อดีกับเรายังไงบ้างครับ
ก็ได้ประโยชน์เยอะครับ จากตอนแรกก็อ้วนๆ ใส่ชุดทำงานก็อึดอัด
ทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสบายตัวขึ้นเยอะครับผอม
ส่วนประเด็นที่ชาวโซเชียลตั้งข้อสังเกตว่าการฝึกกลางแดดจัดจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีหรือไม่
ร้อยตำรวจโทอำพลครูฝึกชี้แจงว่า หากตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วการฝึกกลางแดดจัด
ถือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับกรณีของตำรวจนั้น
จะต้องได้รับการฝึกฝนมาระดับหนึ่งจนร่างกายสามารถปรับตัวได้
จึงสามารถฝึกกลางแจ้งได้ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้
ชาวโซเชียลยิ้มได้ในขณะนี้ ไม่ใช่แค่ตำรวจที่หมั่นออกกำลังและลดน้ำหนัก
เราทุกคนก็สามารถนำมาปรับใช้จะได้มีสุขภาพที่ดีและไม่ลงพุง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน